แล้วความหวังเราก็ต้องหาตัวเลขกันต่อไปนะคะ

นี่จะบอกว่าถ้าจะให้สี่งวดติดแบบนี้นะน้องเต่า

เห็นแล้วใช่ไหมคะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นด้วย ครับ
โอ้โหคุณให้ผมนับเลยเหรอ

แล้วทำไมวงแค่สองอะแสดงว่าเห็นแค่สองเหรอฮะ

อ๋อที่ชัด เข้ามาที่บ้านหลังเนี้ยสองตัวไง
เต่าแบบนี้เข้ามาที่บ้านเลขที่หนึ่งสามห้าหมู่ห้า
บ้านสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปลาจีนบุรี
ของคุณเกียรติศักดิ์ถึงสองตัว

เกิดเป็นเปิดเป็นร้านขายส้มตำแล้วก็ไม้มงคลนี่นะคะ
ขออนุญาตนะคะเธอเป็นสาวประเภท๒
ครับ เธอบอกว่าให้โชคให้ลาบติดกันมาสี่งวดแล้วอะ
เต่าตัวเนี้ยแล้วตั้งแต่เต่าตัวเนี้ย
คลานเข้ามาในบ้าน ส้มตำก็ขายดี ครับ
ไม้มงคลก็ขายดีโอ้ยธุรกิจเจริญงอกงามนะคะ

มาที่บ้านหลังนี้ค่ะแล้วมาขอแล้วปรากฏว่า
ทุกคนถูกถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันหลายงวดเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เลยคิดกันบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมเงิน

นี่สร้างแล้วแล้วมีการจุดทูบ
อะไรด้านหน้าเนี่ย มีกระถางเซียมซีด้วยเหรอคะหรืออะไร
เอาไว้ติดเงิน เอาไว้ติดเงินฮะ อ๋อเหรอคะ อ๋ออ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
มีหายด้วยเหรอ เออมีหายด้วยนะคะ
ก็เดินทางมาจุดทูปอธิษฐานขอพรกับเจ้าเต่าสีทอง

ล้วงลูกปิงปองที่อยู่ในหายด้วย
คุณมานพได้เลขอะไรคะ

ไปเสี่ยงโชคงวดกลางเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ส่วนผู้หญิงอีกรายรับทรัพย์ไปงวดที่แล้วท่านนี้ค่ะ
คราวนี้กลับมาใหม่ไม่พลาดค่ะ
ต้องล้วงกันนะคะล้วงลูกปิงปองในหายนี่แหละ

เจ้าตัวอีกคนเนี่ยได้แปดหกส่วนเพื่อนที่มาเนี่ยได้สองสามนะคะ
ส่วนเจ้าของบ้านบอกว่าอะนี่นี่นี่นี่ค่ะ
อีกคนหนึ่งได้แปดหกส่วนอีกคนหนึ่งได้สองสาม

กลัวเลขเคลื่อนต้องให้พี่ต้นดีกว่า
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญในการทำเลขเคลื่อนค่ะ

ใช่ค่ะส่วนนี่ค่ะเจ้าของบ้านนะคะ
คุณกิติศักดิ์บอกว่ามีการอธิษฐานขอเลขอีกชุดหนึ่ง

ได้เลขอะไรรู้ไหมคะฟังจากปากเจ้าตัวเองดีไหม อืม
ต้นไม้มงคลได้เลขอะไรครับ
งวดนี้เห็นสองห้านะจ๊ะ

เขามีชื่อเล่นไหม อะไรนะ ช่วยโปรดสัตว์หน่อยนี่ค่ะ

พี่เอาสี่สี่ศูนย์ไปก่อน

มีความเห็นแย้งอยู่เหมือนกัน แต่ไม่กล้าพูดออกไปทำไมคะพี่เห็น
กลัวจะเกิดความไม่มีไม่ลงรอยกัน

ที่เขาดูใบไม้แล้วเขาบอกเขาเห็นเลขดิโอ้โหเขา เทพมาก
ดวงสมพงษ์จริงกับเจ้าใบด่าง ต้องจินตนาการสูงส่งมาก
เอาไปต่อกันที่วัดหนองทองนะครับ
เพราะว่าที่วัดแห่งนี้เขามาล้วงหายไอ้ไข่กันนะครับ
โอ้โหนี่เดี๋ยวดูจำนวนขวดน้ำแดงเมื่อกี้

เป็นเครื่องการันตีได้เลยนะครับ

ไอ้ไข่เหนือครับวัดหนองทองจังหวัดสุโขทัยครับ
มีชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเอามาแก้บนน้ำแดงเพียบนะครับ
แล้วก็ครั้งนี้นะครับก่อนจะออกสลากวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ย
ชาวบ้านก็แวะเวียนมากราบไหว้ขอพรไม่ขาดสายเลย
ทุกคนที่มาก็กราบไหว้ขอพรกุมารในไข่เหนือนะครับ
จะต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบนี้เยี่ยมนะฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หลายคนเอาน้ำแดงมาชุดทหารมามาถวายขอพรมาขอโชคลาภ
ที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องล้วงลูกปิงปองในหายทองนะครับ
ที่วางอยู่หน้ากุมารไอ้ไข่นี่แหละเพื่อเอาตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชค
จะเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมลองดูเอาเองนะครับ
โอ้โหมืดเหลือเกินอะ คุณครับคุณช่วยเพิ่มแสงให้ผมหน่อยสิครับคุณณัฐพงศ์
มองธรรมดาอะไรนะ เลขกลางอะเลขกลางอะ หกแปดก็นั่นไง
เฮ้ย นั่นไงเจ็ดอย่างเงี้ยแล้วก็ขีดเห็นไหม ยังมีเวลาไหมเดี๋ยวซื้อผักบุ้งมากินแก้
ให้ตาชัดๆ ไม่น่าจะ ผักบุ้ง
ไม่น่าจะทัน ไม่ทันแล้วเหรอฮะ นี่จังหวัดอะไร